กิโลทองสังเวียนแห่งการปักวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เตรียมพบกับเหล่าซุปตาที่จะมาอวยพรต้อนรับปีใหม่กันในรายการ

ลมกดหญิงน้องมินว่าแต่ไปโหลดร้านไหน

พวกเขาจะต้องมาพบกับการแข่งขันอันสุดมัน
เพื่อนำเงินรางวัลไปทำการกุศล

นะ แลกกันไหมล่ะแลกกันไหมล่ะ

ใช่เพราะเจมส์ต้องรีบกลับไปชงนมให้ลูกกิน
เดี๋ยวพี่ทรงทบเดี๋ยวทรงทบด้วยทรงทบด้วย
การกิโลทอง